ไปดูอีกหนึ่งเรื่องในโลกออนไลน์

มีวลีฮิตคำหนึ่งเลย

แน่ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่า

มันมาจากไหนมีที่มายังไง

เมื่อเย็นด่าทำ
ว่าไงนะ เมื่อกี้ด่าทำไม อันแน่ กล้าเหรอ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ อะแล้วผมไปทำอะไรให้อะ ชอบเล่นเครื่องเปล่า
ปกติชอบเล่นเครื่องไหมฮะ ช่วยด้วยค่ะมีคนทะเลาะกันคนนี้

ผู้ชายที่สวมเสื้อสีม่วงเนี่ย

ถามว่าเมื่อเย็นมาด่าเขาทำไม
แล้วชายเสื้อดำก็ตอบกลับมาว่า
อันแน่ แหม

กล้าเหรอนี่ชอบเล่นเครื่องหรือเปล่า

เอามือตะปบแก้มสองข้างของ
ผู้ชายเสื้อม่วงก่อน เหมือนจับล็อกไว้อะเขาก็ไม่ยอมเขาก็จับเข้าคอเลยคราวนี้แหละค่ะ เลือดขึ้นหน้าก็วาง

ไม่ได้สนใจเลยนะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
จบยังไงตกลงเรื่องราวเนี่ย

เขาชอบเอาแบบภาพแล้วก็มาประกอบเพลง

นี่คืออะไรมันทำไม

คือเอาพูดตรงนะ

กลายเป็นเรื่องขำได้ เอออ่าเนี่ยดราม่าเด็กก็เอากับเขาด้วย
แน่ชอบเร่งเครื่องเปล่า

มันก็สนุกสนานแหละแต่ว่า

มัครแล้วมาทุกวงการฟุตบงฟุตบอลอะไรก็โดนกันไป
เป็นแถวแถวอะนะคะแต่ก็อยากที่จะ
มาดูในแง่มุมของเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะว่า

อารมณ์ก็ขึ้นแล้วแล้วก็พร้อมจะบวกใส่กัน
พร้อมจะต่อยพร้อมจะหาเรื่องกันตลอดเวลา

เป็นคลิปที่แค่ดูแล้วก็แน่ตลกจังเลย
แค่นั้นแต่ว่าอยากให้กลับมาดูกันด้วยว่า

ควบคุมอารมณ์กันได้ดีพอหรือยัง
มากขึ้นหรือเปล่าเนาะ ค่ะ

ถูกไหม คนทะเลาะกันคนนี้ ฮันแน่ เวลาพูดคำนี้ต้องระวังนะ
อย่าพูดไปเรื่อยนะเดี๋ยวโดนต่อย